คุณผู้ชมมาต่อกันที่เรื่องของพี่น้องสี่คนลูกครึ่งสวิสที่ตกจากที่พักสี่ชั้น

เมื่อวานนี้วันที่สองมีการสวดศพทางด้านของพ่อซึ่งเป็นชาวสวิสเนี่ย

ให้ตำรวจตรวจสอบใหม่เขาบอกว่าการเสียชีวิตมันมีเงื่อนงำ

เขาบอกเขาไม่เชื่อเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้
พี่สาวต่างมารดาก็มา
ก็ร้องไห้กับการเสียชีวิตของน้องของเขานะฮะ
มาถึงที่วัดพร้อมกับบรรดายาดนะฮะมาหลายคน
คุณปู่เดินทางมาจากสเปนคุณป้าคุณลุงพี่สาวต่างบรรดามาจากสวิสเตอร์แลนด์นะครับ
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีสวดพระอภิษฐรรม
นายมาเชลก็มายืนให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน
เคร่งเครียดร้องไห้บอกว่าเขาและครอบครัวไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับลูกกับเด็กทั้งสี่คนจะเป็นอุบัติเหตุ
เพราะไม่มีความเป็นไปได้เลยที่เด็กจะตกลงมาพร้อมกัน
และอยากรู้ว่าระหว่างที่เกิดเหตุยายของเด็กไปไหน
มากไปกว่านั้นเมื่อเกิดความสูญเสียขึ้นทางครอบครัวของผู้เป็นแม่เอง
ทำไมถึงโยนความผิดไปให้กับตัวเขา

และอยากให้ตำรวจหาสาเหตุการตายที่แท้จริง

มันไม่ยุติธรรมเลยเกิดเกิด๔สิ่งที่เหมือนกัน

ทางด้านของคุณชะนันรัฐแก้วเกิดนะฮะซึ่งเป็นเพื่อนของนายมาเชลบอกว่า
ตอนนี้สิ่งที่นายมาเชลซึ่งเป็นพ่อของเด็กทั้งสี่คน
กังวลมากที่สุดก็คือว่าประเด็นเรื่องของการถูกจำกัดสิทธิ์ความเป็นพ่อ
ทำไมเขาถึงไม่ได้เข้าไปเยี่ยมลูกที่ยังคงมีชีวิตอยู่

เพราะนายมาเชลมองว่าตัวเขาเองเป็นพ่อทำไมสิทธิ์ของเขาทำไม่ได้อย่างเต็มที่
คือมันมีข้อตกลงกันที่กำหนดเอาไว้ระหว่างฝ่ายแม่กับทางตำรวจ
บอกว่าจะเยี่ยมได้ก็แต่เมื่อแม่อนุญาตเท่านั้น

ไปฟังเสียงของคุณชนารัตน์ที่เป็นเพื่อนของคุณมาเชลนะฮะ อย่างเช่นตอนที่ไปเยี่ยมวันนั้นให้ได้ไปดูส่องกระจกดูเขาพูดเลยว่าให้แค่แค่หนึ่งนาทีนะ คือเขามองว่าเฮ้ยสิทธิ์ของเขา
แค่นั้นเหรอ แล้วก็อย่างเช่นถ้าจะเป็นเป็นห้องห้องของน้องดีดี้คนแรกการเข้าไปปุ๊บคุณยายไม่ห่างเลย คุณยายพอคุณพ่อเดินเข้าไปห้ามจับห้ามใกล้ห้ามพูด เขาบอกนี่เขาเป็นพ่อสิทธิ์ของพ่อมากกว่ายายนะ
แต่ทำไมเขาถูกตีกรอบหมดเลย
คือเขาเขาเขาบอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์เลยเหรอ
ซึ่งมันผิดกับหลักการของของกฎหมาย
ซึ่งตรงนั้นคือเขามีความรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรม
เป็นสิ่งที่เขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมในความเป็นพ่อด้วยนะฮะ

ครอบครัวของฝั่งในมาเชลยังมีข้อสงสัยหลายประการ
เรื่องของการตกตึกของน้องทั้งสี่คน
เรียกร้องให้ฝั่งตำรวจเองเร่งหาสาเหตุ
เพราะว่าไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
พร้อมตั้งข้อสงสัยว่าแม่และยายอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้
แล้วก็โยนความผิดไปให้กับตัวเขาเอง
แต่นี่ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าเป็นเพียงข้อสันนิษฐานของนายมาเชลคนเดียวเท่านั้น
ตำรวจยังไม่ได้สรุปอย่างเป็นทางการ
แต่ว่าเขาอยากให้มันชัดเจนแล้วเขาขอความยุติธรรมในความเป็นพ่อ
อยากไปดูลูกที่อยู่ที่โรงพยาบาล
เด็กที่เหลือก็ยังไม่รู้ว่าน้องของเขาเสียชีวิตด้วยนะ
และหลังจากนี้ไปนะคะครอบครัวนี้ก็จะต้องมีการพูดคุยกันอีกว่า
จะมีการดูแลหรือว่าแบ่งดูแลลูกที่เหลืออย่างไร
นี่มันจะกลายเป็นเหตุที่ซ้ำซ้อนขึ้นมาอีกนะ
ยังมีที่คาราคาซังเรื่องของการฟ้องร้อง

มันต้องครึ่งใช่ไหมระหว่างพ่อกับแม่ใช่ไหมฮะ
แต่นี่คือแบบทุกอย่างแม่เป็นคนแบบจัดการหมดทุกอย่าง